มาดูการทำงานของตำรวจจังหวัดสุราธานีกันหน่อยนะคะ
ข้ามวันข้ามคืนเลยต้องไปรอเฝ้า
จับกลุ่มตัวผู้ชายคลุ้มคลั่งสิบหกชั่วโมง
ก็คือข้ามตั้งแต่วันที่สิบห้าจนถึงสิบหกกันยายน
หลังจากที่เขาไปก่อเหตุหลายอย่างเลย
ไม่ว่าจะใช้มีดฟันผู้ใหญ่บ้าน
ชิงรถกระบะของตำรวจแล้วก็หนีเข้าไปซ่อนในบ้านของตัวเอง
ไปดูช่วงเวลาชุนละมุนนะคะ
ช่วงเวลาที่ตำรวจไปเฝ้าเขาอยู่ที่หน้าบ้าน

นี่เป็นช่วงเวลาของการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจสุราธานีนะคะ
ใกล้แล้วใกล้จะได้ตัวเขาแล้ว
ผู้ชายคลุ้มคลั่งเนี่ยที่ยืนไม่ใส่เสื้ออยู่เนี่ย

คือมันเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าสิบห้ากันยายนค่ะ
ผู้ชายคลุ้มคลั่งชื่อวนายสมเกียจสุปันตีนะคะ

อย่างแรกเลยขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านไปก่อน
เจ้าของรถเข้าไปแจ้งความกับตำรวจสพคีรีรัฐนิคม

นายสมศักดิ์วิมัติเป็นน้าของผู้ก่อเหตุนี่แหละ
คลุ้มคลั่งเข้าไปหาไปหาที่บ้าน

แย่งปืนพกขนาดเก้ามอมอของน้าตัวเอง

แล้วใช้มีดพระฟันแขนน้าตัวเอง
นอกจากนั้นนะคะไปชิงรถกระบะ
เป็นรถกระบะของตำรวจขับหลบหนีไปอีก

หลังจากนั้นค่ะขับรถกระบะของตำรวจที่ขโมยไป
เข้าบ้านตัวเองซ่อนตัวอยู่ในบ้านนั่นแหละ

ตำรวจผู้ใหญ่บ้านญาติญาติเองก็เฝ้าดูอยู่ห่าง
แล้วก็จัดกำลังเฝ้าระวังทั้งคืนเลย
จนมาถึงแปดโมงเช้าสิบหกกันยายนค่ะ
ตำรวจสพคีรีรัฐนิคม
เข้าเจรจากับชายคลุ้มคลั่งคนนี้อีกครั้ง
แต่ เอาปืนออกมาค่ะ

แล้วก็ต้องประสานกองกำกับการสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
เข้าสนับสนุนกำลังเพิ่มเติม
เช้าใช่ไหมจากนั้นสายค่ะ
โมงตำรวจที่ปรากฏอยู่ในคลิปนะคะ
ตำรวจนายที่สวมเสื้อสีเหลืองเนี่ยนะคะ

ทำทีชักชวนให้ชายคลุ้มคลั่ง

และเป็นจังหวะที่นายสมเกียจเดินออกมาจากบ้าน
ก็จะมาคุยแหละเกลี้ยกล่อมเกือบสำเร็จแล้ว

ไปขับรถกระบะที่เขาขโมยไปน่ะ
ขับออกมาออกมาจากในบ้าน
และในรถมันมีปืนและมีดวางอยู่ด้วยนะคะ
พอนายสมเกียจชายคลุ้มคลั่งเห็นแบบนั้นค่ะ
เอ้ารถที่ขโมยมาจะเอาไปไหนล่ะ

แล้วก็เข้าไปทำร้ายตำรวจที่สวมเสื้อสีเหลือง

จากนั้นค่ะเจ้าตัววิ่งกลับเข้าไปในบ้านอีกครั้ง
ตำรวจก็จะอาศัยทีเผลอบุกเข้าไปจับ

จับได้ไหมดูคลิปค่ะ
คลุ้มคลั่งนายสมเกียจนั่งอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้าน
ตำรวจค่ะเข้าทางหลังบ้าน
แล้วก็ออกมาชาร์จตัวเขาไว้ได้

เจ้าหน้าที่เป่าปากเลย
สบายแล้วได้กลับบ้านแล้ว สิบหก ชั่วโมงเนี่ยนะคะ

ถูกควบคุมตัวไปโรงพักตรวจหาสารเสพติดหน่อยสิ

นั่งยิ้มเนี่ยโดนจับแล้วนั่งยิ้มอยู่เลยอะ

ไม่ใช่อารมณ์ดีเพราะเป็นคนอารมณ์ดี

เอาอาชีพของเขารับจ้างทั่วไปนะคะ

ก่อนหน้านี้สี่เดือนที่ผ่านมาคลุ้มคลั่งบ่อยเลย

และรายล่าสุดก็เป็นน้าก็ถูกฟันแขนที่เป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะ เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานะคะ พยายามฆ่าเจ้าพนักงานชิงทรัพย์ลักทรัพย์และเสพยาเสพ